คุณผู้ชมเรายังตามให้ต่อนะคะสำหรับแก๊งหลอกขายโทรศัพท์มือถือ

จ่ายเงินไปห้าพันแต่ว่าโดนบล็อกแล้วไม่ได้ของ
น้องเครียดเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตนะคะ
มีความเคลื่อนไหวนะครับเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจจับตัวสองผู้ต้องหา
ช่อกงที่ไปโกงน้องกล้องได้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นสองผู้ต้องหาที่เป็นตัวย่อยตัวเล็ก
ตัวการตัวใหญ่จริงตอนนี้เนี่ยยังตามจับอยู่นะคะ
ตอนนี้เขาบอกมีผู้เสียหายมากกว่าห้าร้อยรายแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแถลงผลจับกุมสองสาวนี่นะคะ
นางสาวนรมนอายุสิบแปดปีกับนางสาวสายน้ำพึ่งอายุสิบเก้าปีค่ะ
สองคนนี้คือแก๊งหลอกขายโทรศัพท์มือถือให้น้องกล้องนะคะ
ก็จับได้ตามหมายจับเลยอะค่ะ ตัวการสำคัญจริงจริงเนี่ย
เป็นอีกคนนึงชื่อนางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุสิบเก้าปีเหมือนกัน
คนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะแต่ตำรวจสืบทราบพฤติกรรมมาหมดแล้วล่ะว่า
ชอบใช้ของแบรนด์เนมใช้ชีวิตหรูหราเงินเก็บเนี่ย
มีเป็นสี่สิบล้านเลยนะคะเงินส่วนใหญ่ที่ว่าที่เงินเก็บสี่สิบกว่าล้านเนี่ย
ก็คือได้มาจากการช่อกงคนอื่นทั้งนั้นเลยค่ะแถมนางสาวพิยดาคนนี้เนี่ย
ยังมีหมายจับของสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปฐุมธานี
ในความผิดลักษณะเดียวกันด้วย ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมามีประกาศนะคะ
ถูกปปงยึดทรัพย์แล้วก็ให้ผู้เสียหายยื่นเอกสารคุ้มครองสิทธิ์
ทีนี้มันมีเฟซบุ๊กอยู่แอคเคาน์หนึ่งค่ะ เขาออกมาใช้คำว่าแฉก็ไม่ผิดแหละ
ออกมาแฉนางสาวพิยดานะบอกว่าสองคนที่จับได้นั่นน่ะ
ตัวเล็กเป็นแค่คนที่รับจ้างเปิดบัญชีได้เงินค่าหัวละแปดพันเท่านั้นเอง
ตัวใหญ่จริงจริงอะคือยายผู้หญิงคนนี้พิยดาทองคำพันธ์นี่โอ้โห
พฤติกรรมพฤติการนี่นะผู้เสียหายกว่าห้าร้อยรายแล้ว
รวมถึงน้องกล้องที่เขาต้องเสียลูกไปแบบไม่มีวันกลับเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ใช้ชีวิตดีดี
บนความตายของคนอื่นมีเงินหมุนสามสิบห้าล้านบาท
จะได้ไม่เจอชื่อตัวของพิยดาคนนี้แต่สุดท้ายแล้ว
ถ้าไปไล่สอบเส้นทางการเงินปลายทางมันก็จะไปรวมอยู่ที่บัญชี
พิยดาคนนี้เนี่ยนะโกงแบบนี้มาตั้งแต่อายุสิบหกแล้ว
โกงมาจนเป็นนิสัยโกงจนเป็นอาชีพ
ตำรวจเคยจับได้ว่าใช้เบอร์และบัญชีของแม่ตัวเองที่ตายไปแล้วค่ะ
เอามาโกงเงินคนอื่น ล่าสุดนะคะมีผู้เสียหายอีกรายนึงค่ะ
ถูกหลอกเหมือนกันเลยแล้วก็เป็นชื่อบัญชีคล้ายกันกับของที่น้องกล้องโดนด้วยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้น้องอายุสิบห้าปีชื่อน้องเค้กค่ะน้องอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีมข่าวเราก็ไปที่บ้านของน้องเค้กนะคะน้องเค้กได้อยู่กับคุณแม่
น้องก็หยิบโทรศัพท์มือถือที่ถูกโกงหยิบให้ดูคือน้องได้มือถือนะ
เป็นตัวเครื่องมือถือเป็นเคสมือถือแต่ไม่มีแบตเตอรี่ค่ะ
แล้วน้องจะใช้ยังไงอะมาเป็นแค่นี้นะคะ
น้องเนี่ยพูดไม่ได้เลยอะคือมันจุกจนแบบ
น้องเอาแต่ถือมือถือให้ทีมข่าวเราดูแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างเดียวเลยอะค่ะ เห็นแม่บอกเราเก็บตังค์ซื้อเครื่องแรกเลย แล้วความรู้สึกเรา
พอได้เครื่องนี้เป็นยังไง เสียใจ เราอุตส่าห์เก็บตังค์เองใช่
ไหมน้อง แล้วน้องอยากจะฝากบอกอะไรคนที่เขาโกงเราไหม
ทำแบบเนี้ย ก็ อย่าทำแบบนี้กับ
อีก หนูก็อยากได้ เงินหนูคืนเพราะหนูตั้งใจเก็บ
พี่อย่างวันนี้ที่เราดูข่าวว่ามีมีเรื่องเนี้ยใช่
ชื่อตรงกันพี่ชื่อตรงกันแต่หนูไม่แน่ใจว่า
คนเดียวกันหรือเปล่านี่ดูหน้ากล่องได้เลยนะลุมนเหมือนกัน

นี่ค่ะคือน้องเค้กอายุสิบห้าน้องไม่ได้เรียนหนังสือ
ช่วยคุณแม่ทำงานแบบตัดสายบัวมาขายอะไรอย่างนี้
แล้วเงินที่น้องเสียไปจากได้การได้มือถือเครื่องนี้
ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า น้องเก็บเงินเอง
เพื่อจะซื้อมือถือเองจะได้ไม่เดือดร้อนพ่อแม่

แล้วก็เหมือนที่คุณแม่น้องบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเลย